ที่พบเนี่ยมีอาการทางประสาท

ไปอยู่สาราริมน้ำสภาพคล้ายคนเล่ร่อน
ที่เรารายงานไปนะคะเมื่อสัปดาห์ก่อนเนี่ยเนาะ
สยมสังวริบุตรค่ะผู้บริหารค่ายละครดังนะคะ
ได้เดินทางไปเยี่ยมถึงสุราธานีเลย
ที่จังหวัดสุราธานีแล้ว

ถูกต้องหลายคนก็เป็นห่วงเป็นใยนะแสดงความเป็นห่วงเป็นใยกันได้เช่นเดียวกันบันเทิงไทยรัฐก็แสดงความเป็นห่วงไปถึงคุณพินโยเหมือนกันนะคะ